แซ่บทุกสิ่ง รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ
หญิงแย้อะไรอย่างนี้ไงเออนี่ก็หญิงลี่ เป็นชื่อนำเฉยๆไม่ได้มียศอะไร เออหญิงลี่หญิงเร่

ข่าวนี้ก็ปวดหัวตึ๊บกันเลยทีเดียวนะคะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยปล่อยให้ฝั่งผู้จัดคุณอ้ำคุณนัท
ออกมาแถลงข่าวหลายต่อหลายรอบแล้วนะคะ
ถึงเรื่องของการจ่ายเงินให้ค่าตัวนักแสดงนะคะ
เพราะว่านักแสดงในเรื่องเนี่ยหลายต่อหลายคน
เขายังเดินทางไปแจ้งความอยู่ที่สอนอ

แต่ว่าเหมือนที่เราได้ติดตามข่าวมา
เหมือนจะฟังแต่ฝั่งคุณอ้ำคุณนัทว่าอย่างเดียว
คราวนี้คู่กรณีกันบ้างค่ะคุณผู้ชม
ผู้ถูกกล่าวหาว่าไม่ยอมนำเงินที่ทางผู้จัดคุณอ้ำคุณนัทเนี่ย
ชำระมาแล้วนำไปจ่ายค่าตัวนักแสดง
เขาขอออกมาพูดบ้างผ่านตัวแทนทนายที่ปรึกษากฎหมายค่ะ
โดยนายปฏิญาณวนัสบดีตัวแทนของ
ออกมาชี้แจงเรื่องดังกล่าวแทนค่ะ
เขาแจกแจงแบบนี้บอกว่าบริษัทเป็นเพียงผู้รับจ้างผลิต
ต่อจากบริษัทหกฮานุมาน
ซึ่งหกฮานุมานเป็นของพระเอกหนุ่มอ้ำอธิชาติ
ไม่ใช่บริษัทโมเดลลิ่งจัดหานักแสดงตามที่คุณอ้ำได้บอกเอาไว้
โดยเอกสารจ่ายเงินค่าจ้างนักแสดง
ที่อ้ำอธิชาติเคยนำออกมาแจ้งความชี้แจงแล้ว
บอกว่าเป็นค่าจ้างสำหรับการผลิตเท่านั้น
ออกใบเสร็จเป็นค่าตัวนักแสดง
คราวนี้ก็เลยกลายเป็นว่าที่คุณอ้ำมีหลักฐานมาชี้แจงว่า
นี่ไงใบเสร็จการจ่ายเงินค่าตัวนักแสดง
บอกเองว่าให้ทางเราช่วยแก้ไขเอกสาร
ให้เปลี่ยนเป็นแบบนี้ พูดไม่ตรงกันแล้วตอนนี้
พูดไม่ตรงกันที่ต้องเปลี่ยนเอกสาร
เพราะว่าบริษัทหกฮานุมานหรือว่าบริษัทของคุณอ้ำเนี่ย
ถูกตรวจสอบเอกสารการใช้จ่าย

พร้อมทิ้งท้ายด้วยว่าถ้าหากทั้งสองผู้จัด
คุณอ้ำแล้วก็คุณนัทชำระเงินครบเมื่อไหร่
ทันทีเอาไปฟังทนายพูดกันเลยค่ะ
ทางคุณอ้ำพยายามอธิบายหรือเคยให้ข้อมูลไปว่า
ได้จ่ายเงินค่านักแสดงให้กับบริษัทโมเดลลิ่งไปครบแล้ว
ไม่ใช่บริษัทโมเดลลิ่ง
เป็นเพียงแค่บริษัทรับจ้างผลิตละคร
แล้วก็ถ่ายทำละครซีรีส์ชุดเจ้าเวหาทั้งสามภาคเท่านั้น
ได้มีการตกลงทำสัญญาจ้างผลิตละครต่อกัน
รวมเป็นจำนวนเงินทั้งหมดประมาณ สามสิบเก้า ล้านบาท
บริษัทหกหนุมาน ได้ชำระค่าจ้างมาแล้ว

รวมแล้ว ที่บริษัทหกหนุมาน
ยังค้างชำระค่าจ้างผลิตละคร
และค่าดำเนินการต่างๆของซีรีส์เจ้าเวหา
ทั้งภาคหนึ่งแล้วก็ภาคสองบางส่วนนะครับ
รวมแล้วประมาณ ยี่สิบเจ็ด ล้านบาท
ถ้าคุณอ้ำคุณนัท หรือผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ย
มีความจริงใจที่จะแก้ปัญหานี้

ชำระเงินก้อนใดก้อนหนึ่ง
ที่ยังค้างชำระกันเนี่ยให้กับบริษัทบูริบบอน
บริษัทบูริบบอนรับรองว่าจะรีบนำไปจ่าย
เป็นค่าใช้จ่ายส่วนต่าง

คือจ่ายมาแล้ว คือจ่ายมาแล้วแต่ยัง จ่ายไม่ครบ คนละม้วนแล้วอะตอนเนี้ย เออ
ถ้าจ่ายมาครบเนี่ยจะเอาเงินที่ได้
ไปแจกจ่ายให้กับนักแสดงกันต่อก็ว่ากันไป
จริงแล้วเงินที่ได้มาไม่ใช่เงินค่าตัวนักแสดง
แต่เป็นเงินค่าจ้างการผลิตเท่านั้น
ก็คือเขาจะเอาไปจ่ายนักแสดงได้ยังไงล่ะ

ยังจ่ายไม่ครบก็คือในเงินที่เขาได้รับมา

ส่วนค่าจ้างที่ต้องไปจ่ายนักแสดงเนี่ยยังไม่ได้
เดี๋ยวตอนนี้เริ่มสับสนว่า

แล้วเกิดอะไรขึ้นฝ่ายไหน
ดิฉันอยากให้เขามานั่งคุยกันสองสองฝั่ง
อาจจะเป็นความเข้าใจผิดกันก็ได้นะ
น่าจะตกลงเรื่องของการ

สื่อสารผิดพลาดมากกว่า แล้ว สามสิบเก้า ล้านคุณผู้ชมยังจ่ายไม่หมด

เหลือเป็นหลายสิบล้าน ก็ว่ากันไป

พอเรามาฟังจากทางทนายอ้าวมันยังไงอะ
มันยังไงล่ะเออนี่เขาเพิ่งได้พูดกันครั้งแรกด้วยนะคะ

แล้วแต่นะคะอันนี้เป็นเรื่องของแต่ละบุคคล
วิจารณญาณในการรับฟังรับชมกันเอาคุณผู้ชม